คุณผู้ชมครับชุดหนุมานของกองปราบปรามนะครับ
ควบคุมตัวนายกวินแสงนินกุลนะครับ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงเสียชีวิตสองศพ

เพื่อดำเนินคดีในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปฐุมธานีท้องที่เกิดเหตุ
หลังจากถูกจับตัวได้

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของคุณผู้ชมนะครับ

กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่หนึ่งห้า จังหวัดระนอง

ล่าสุดนะครับตำรวจได้คุมตัวนายกวินนะครับ
และโรงพยาบาลสนามที่กรุงเทพมหานคร

เฮลิคอปเตอร์กลับไปดำเนินคดีที่กรุงเทพมหานครครับ
หลังจากที่ควบคุมตัวได้เมื่อสักช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับ

ตำรวจได้คุมตัวนายกวินแสงนินกุลอายุ ยี่สิบสาม ปีที่ก่อเหตุ ยิงที่ร้านสะดวกซื้อ ในกรุงเทพ
นครและโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดปทุมธานีแล้วขับรถหลบหนีมาที่บ้านย่าในพื้นที่จังหวัดระนอง
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับตำรวจก็ได้นำกำลังเข้าไปปิดล้อม
บ้านที่นายกวินซ่อนตัวอยู่ตั้งแต่ช่วงเก้าโมงที่ผ่านมานะครับ
โดยได้มีการเจรจาพร้อมกับกดดันอย่างต่อเนื่อง
เวลาประมาณสักเที่ยงยี่สิบนาทีนายกวินผู้ต้องหาก็ให้การมอบตัวนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงคุมตัวมาที่สพปากน้ำจังหวัดระนอง
ซึ่งทางพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้เดินทางมาสอบปากคำด้วยตนเองนะครับใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมง
เนื่องจากนายกวินนั้นได้ไปก่อเหตุยิงในโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดประทุมธานีนะครับ
ซึ่งนายกวินให้การอ้างว่าสาเหตุที่ก่อเหตุลงไปก็เพราะว่าคับแค้นใจรุ่นพี่ ที่ ทำร้ายร่างกายตอนที่ฝึกทหารนะครับ
จากนั้นทางชุดฮนุมานกองปราบปรามก็ได้คุมตัวนายกวินมาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่หนึ่งห้า
ซึ่งนายกวินก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับกับเราสั้นว่า อยากขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปครับ
ซึ่งหลังจากนั้นเองตำรวจก็ได้คุมตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ไปที่กรุงเทพมหานครนะครับเพื่อดำเนินคดี
กับนายกวิน ในสนพหลโยธินแล้วก็จังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ตามหมายจับสารอาญา เลขที่ เก้าแปดห้าทับหกสี่ ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืน ติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ
ซึ่งก็จะได้ประสานตำรวจในท้องที่มาอายัดตัวนะครับ
สำหรับการควบคุมตัวนายกวินในครั้งนี้นะครับ
ก็ทางตำรวจเองได้มีการนำกำลังเข้าปิดล้อมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
กดดันอยู่นานกว่าที่นายกวินเองจะยอมเข้ามอบตัวนะครับ
อย่างที่บอกไปว่าสาเหตุหลักนั้นนายกวินให้การอ้างว่าเพราะคับแค้นใจรุ่นพี่
ตอนที่มีการฝึกทหารนะครับจึงได้เกิดอาการเครียดแล้วก็มาก่อเหตุนะครับ
อย่างไรก็ตามตำรวจเองก็จะได้นำตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียด
เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
นี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดจากจังหวัดระนองปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ